มากันที่ประเด็นร้อนนะคะที่โปรยเอาไว้ว่ามีเด็ดไอดอลคนหนึ่ง
แต่ว่าดิฉันว่าก็เธอคนนี้นะตอนนี้เธอเป็นเน็ตไอดอลไง
แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าเธอได้ตำแหน่งอะไรกันมา
หาว่าเธอเนี่ยแต่งกายไม่เหมาะสมแล้วก็มีการไลฟ์เรื่องประวัติศาสตร์พม่า
ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของพม่าด้วยค่ะ
ซึ่งผิดทั้งกฎหมายแล้วก็มารยาทนะคะจนทำให้คนพม่าไม่พอใจเป็นจำนวนมากเลย
พร้อมกับตั้งคำถามถึงเน็ตไอดอลคนดังกล่าวค่ะว่า
อยากจะรู้ว่าคุณจะรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำลงไปอย่างไรนะคะ
โดยเกิดหลังจากเกิดเรื่องเกิดราวไปเยอะแยะมากมายนะคะ
ไอดอลคนดังกล่าวค่ะทราบชื่อคือนัทนิสามณีเลิศวรพงศ์
แล้วก็ได้เข้ามาชี้แจงใต้โพสต์เลยค่ะว่า
อันดับแรกค่ะนัทชื่นชอบประเทศพม่ามากเลยตั้งใจไป
พร้อมกับอยากไปจุดสำคัญอย่างชเวดากอง
พร้อมกับอยากเก็บภาพสวยเลยตั้งใจหาชุดเพื่อไปถ่าย
และสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้
โดยวันที่ไปค่ะตอนขึ้นไปก็มีเจ้าหน้าที่ต้อนรับอย่างดี
ตำรวจในพื้นที่ที่บนลานวัดก็ให้การดูแลและแนะนำสถานที่
พร้อมกับนัทอาจจะแต่งตัวเต็มมาก
คนพม่าก็เข้ามาขอถ่ายรูปเยอะมาก
และชื่นชมว่าสวยมากต่างๆและยิ้มต้อนรับอบอุ่นมากๆค่ะ
คนขอถ่ายรูปเยอะมากจนเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยจัดการให้นัทได้ไหว้พระ
และภาพที่เห็นเนี่ยนะคะที่นั่งเห็นขา
คือนัทเหนื่อยมากเพราะว่าคนขอถ่ายภาพเยอะมาก
จนมาหลบนั่งพักแต่นัทพลาดเองที่นั่งไม่สำรวมค่ะ
แต่ต้องบอกจริงนะคะตอนนั้นเหนื่อยแล้วก็ร้อน
เราก็อยากแบบสบายแต่ไม่คิดว่าจะมีคนแอบถ่ายตอนนั้นไปโพสต์
เป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะคนพม่าในคืนนี้
และเจ้าหน้าที่ไม่มีใครมาไล่นัดเลยทุกคนยิ้มรับหมด
ไม่งั้นนัทคงขึ้นไปไม่ได้
ส่วนเรื่องไลฟ์ค่ะเพื่อนนัทก็พูดแซวไปว่าทองของไทย
ซึ่งนัทก็ได้แก้ต่างในไลฟ์ไปแล้วนะคะว่าไม่จริง
อย่าฟังตามที่สอนมาแต่คนเขียนข่าวก็ไม่ได้เอามาอธิบายหมด
ต้องการจับมาแค่บางส่วนให้เกิดเรื่องค่ะ
ยังไงนั้นก็ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นถ้ามีคนไม่สบายใจ

เพราะคืนนั้นทุกคนตรงนั้นแฮปปี้มากและไม่มีใครไล่เรา
หรือบอกเลยว่าไม่เหมาะสม
ภาพบางภาพไม่สามารถเล่าเรื่องราวได้หมด
แฮชแท็กฝากแอดมินกระจายมุมของนัทด้วยขอบคุณค่ะ
อันนี้เจ้าตัวเขาชี้แจงเรียบร้อยแล้วค่ะใต้โพสต์ค่ะ
ที่ทางด้านเพจชื่อดังนะคะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชั่นสี่ที่ได้เปิดประเด็นนี้ไป
ทางด้านแอดมินของเพจดังนี้ค่ะ
หลังได้รับคำชี้แจงนะคะก็ได้คอมเมนต์ตอบว่า
ยังไงคุณนัทรบกวนตั้งสเตตัสในเฟซส่วนตัวขอโทษคนพม่า

ควีนในที่นี้นั่นก็คือแอดมินเพจนั่นเองค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะหวังว่าเรื่องจะจบลงด้วยดี
ไม่บานปลายกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวค่ะ
แต่เท่าที่ไปเช็คมาในอินสตราแกรมของคุณนัทนะคะ
ก็ภาพที่เธออัพไปเนี่ยเธอตั้งใจแฮสแท็กว่าเพลิงพระนาง
คือเธอชอบคุณอ้ำแล้วก็พยายามแต่งตัวเรียนแบบในเรื่องเพลิงพระนาง
แล้วก็ตั้งใจจะไปทำบุญแล้วก็ถ่ายภาพที่ชเวดากองด้วย
ก็ อาจ จะมีบางส่วนที่ไม่เหมาะสมอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น ภาพกันไปนั่นแหละนะคะ ก็ เป็นสถานที่ใช่ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนาะก็
ก็ดูเป็นตัวอย่างเอาไว้หรือดูเป็นอุทาหรณ์เอาไว้ค่ะ
เผื่อว่าเราก็จะได้ปฏิบัติตัวให้เหมาะสมมากขึ้นเนาะ